มาดูอีกหนึ่งคลิปที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นคลิปที่เห็นภาพรถยนต์คันหนึ่ง
ขับรถด้วยความเร็วสูงและไปชนรถยนต์
ซึ่งใช้ถนนอยู่ร่วมกันอีกสองคัน
และจอดอยู่ริมถนนอีกหนึ่งคันเสียหายไปสามคัน

เร็วมากค่ะแต่ที่สำคัญคือคนขับอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพังเสียหายทั้งสามคันเลยนะคะ
และตัวเองเนี่ยคือไม่ได้รับบาดเจ็บใดเพราะว่าเสียหลักไปพุ่งชนคนอื่น
นะคะและคนขับอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเป็นการสอบถามไปยังชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนพร้าวเชียงรายตำบลบ้านเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูง
ก่อนที่จะเสียหลักไปพุ่งชนรถคันอื่นเสียหายไปสามคันเป็นรถกระบะทั้งหมดค่ะ
และที่สำคัญคนขับรถคันต้นเหตุเนี่ยทราบว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพร้าว
อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะก่อนเกิดเหตุคนขับรถอายุสิบเจ็ดปีคนนี้กำลังกลับจากการไปร่วมงานศพ
พอถึงจุดเกิดเหตุรถใช้ความเร็วที่ค่อนข้างเกินพิกัดนะคะ
ทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนรถที่อยู่ข้างทางค่ะ
แล้วก็มีการแชร์คลิปออกไปมีการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็แชร์กันออกไปอีกนะคะ
ทำให้ตอนนี้ชาวเน็ตตั้งคำถามมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและที่สำคัญ
ตั้งคำถามเกี่ยวกับอายุของคนขับว่าอายุ สิบเจ็ด ปีได้รับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์แล้วหรือยัง